วันนี้นายกรัฐมนตรีได้เป็นประธาน

ตามโบราณราชประเพณีค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าการดำเนินงานในครั้งนี้
ถือว่าคนไทยทั้งประเทศได้ร่วมกันนะคะ
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อเวลาสิบนาฬิกาหนึ่งนาทีของช่วงเช้าที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เดินทางไปเป็นประธานในพิธี
บวงสวงการก่อสร้างและยกเสาเอกพระเมรุมาตร
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพ

ข้าราชการกรมศิลปากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี
หลังจากเสร็จพิธีนายกรัฐมนตรีและคณะ
ได้เยี่ยมชมแบบผังพระเมรุมาตรและพระที่นั่งทรงธรรม
ก่อนจะตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่
กรมศิลปากรและอาสาสมัครที่วิธานะสถาปกศาลาหรือโรงขยายแบบ
อาคารปั้นหล่อประติมากรรมอาคารเขียนสีและตกแต่งองค์ประกอบ

ซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการก่อสร้างพระเมรุมาตรในครั้งนี้
เป็นการดำเนินการร่วมกันเพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำร่วมกันทำถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเรา คนไทยทั้งประเทศได้ร่วมมือกัน ได้ร่วมใจกันทำมาตลอดเวลา
ที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว วันนี้ก็ก้าวหน้ามาถึงตอนนี้ก็คาดว่าใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งปีนะครับ ถึงเดือนประมาณกันยา กันยายนตุลาคม

ก็จะมีพิธีอันยิ่งใหญ่
ทั้งนี้การสร้างพระเมรุมาตรสำหรับถวายพระเพลิงพระบรมศพ
สมเด็จพระมหากษัตยาธิราชเป็นราชประเพณีที่สืบเนื่องกันมา
ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ซึ่งต้องสร้างสรรค์ขึ้นอย่างประนีตงดงามสมพระเกียรติยศ
ตามแบบแผนของสถาปัตยกรรมไทย
ขณะที่พิธียกเสาเอกพระเมรุมาตรนั้น
เป็นพิธีที่ปฏิบัติสืบทอด

คือการประกอบพิธีมงคลในพระพุทธศาสนาและพิธีพราม
เพื่อเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาอารักษ์
และบอกกล่าวขออนุญาตปลูกสร้างสร้างพระเมรุมาตร

และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งปวง